ที่เรื่องของสาวชมพู่กับคุณน็อตกันบ้าง
ยังไงคะแต่งงานกันมาหือ
หวานชูชื่นกันมากเลยคู่นี้แล้วล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมมีการอัพภาพในอินสตราแกรม
วดความหวานของกันและกันด้วยในช่วงวันครบรอบแต่งงานค่ะค่ะ
ทำเอาอิจฉาตาร้อนไปตามๆกันหลังจากซุปตาตัวแม่ชมพู่อารยา
โพสต์ภาพคู่กับสามีสุดเลิฟน็อตวิสรุตทายาทหมื่นล้านเจ้าของธุรกิจหลอดไฟ
ในวันครบรอบแต่งงานเมื่อวันที่ หก พฤษภาคมปีที่แล้ว
โดยนางเอกดังได้โพสต์ภาพสุดสวีทลงในอินสตราแกรมส่วนตัวสองภาพค่ะ
เป็นภาพที่สามีอบกอดอย่างอบอุ่น
และอีกหนึ่งภาพก็คือภาพที่ขณะทั้งคู่นั้นกำลังรดน้ำสัง
พร้อมกับเขียนข้อความระบุ หก เดือนห้า
ฝากสามีนะคะก็โชว์ความหวานไม่แพ้กัน
โพสต์ภาพโอบเอวภรรยาสุดที่รักในวันรดน้ำสัง
พร้อมกับระบุวันครบรอบเช่นเดียวกันค่ะ
หลังจากที่ทั้งคู่โพสต์ภาพหวานลงในโซเชียลแล้วก็แน่นอนล่ะ
ทำเอาชาวเน็ตแห่มาร่วมอวยพรเป็นจำนวนมาก
นอกจากจะร่วมแสดงความยินดีในวันครบรอบแต่งงานของทั้งคู่แล้ว
ก็ยังอวยพรให้คู่นี้รีบมีทายาทมาเป็นโซ่ทองคล้องใจสักทีค่ะ
งานวิวาของคู่นี้เนี่ยถูกจัดให้เป็นงานวิวาแห่งปีเลยทีเดียว
นอกจากเรื่องของมูลค่าสินสอด หนึ่งร้อยแปด ล้านบาทแล้ว
ราคา สิบ ล้านก็ยังคงถูกพูดถึงว่าเป็นชุดเจ้าสาวที่เวอร์วังอลังการ
สมแล้วกับฉายาเจ้าแม่แฟชั่นอันดับต้นของเมืองไทยค่ะ
แข่งเรือแข่งพายนะแข่งกันได้
แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้นะคะ

โสดสวยรวยก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ขายของเข้าตัวเองตลอด